คุณผู้ชมคะมาต่อกันที่อีกหนึ่งเรื่องราว

เรื่องนี้เนี่ยเคยมีการขอความช่วยเหลือนะคะ

เพราะว่าลูกชายถูกจับในข้อหา

แต่ก็โดนตำรวจจับซะก่อน ใช่นะครับ
คุณพ่อมีข้อสงสัยมากมายว่าทำไมถึงจับลูกชายของตน
เพราะว่าลูกชายนั้นก็มีอนาคตทางการเรียน
ใกล้จะจบแล้วศึกษาใกล้จะจบแล้ว
แต่ปรากฏว่าถูกจับนะครับ
แต่ว่าคราวนี้แจ้งมาดังรถประทุงเรา
เราก็เป็นหน่วยตรวจสอบเหมือนกัน แล้ว ก็ หลังจากนี้เราดำเนินการอย่างไรต่อฮะ ครับ ถูก ต้องค่ะก็ดำเนินการ โดยการทีมงานรถปลดทุกข์เนี่ยนะคะก็ประสานไปยังกระทรวงยุติธรรม พาไปร้องเรียนพาไปร้อง ทุกข์ค่ะโดยทางด้านรองปลัดกระทรวงยุติธรรมก็เป็นผู้รับเรื่องนี้เอาไว้นะคะ ครับ อืม
เรื่องราวนี้รถปลดทุกข์เคยนำเสนอโดยทีมงานรถปลดทุกข์

เพื่อที่จะยื่นหนังสือต่อพันธ์ตำรวจเอกดุษฎีอารวุฒิ

เพื่อที่จะเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับลูกชาย

หลังจากถูกตำรวจจับกลุ่มในข้อหามียาเสพติด
ไว้ในความครอบครองเพื่อจำหน่ายโดยผิดกฎหมาย

ตั้งแต่วันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้า
สารชั้นต้นก็มีคำสั่งจำคุกตลอดชีวิตค่ะ
รวมถึงเสียค่าปรับจำนวน หนึ่ง ล้านบาท
ขณะที่สารอุทธรณ์ก็ยืนตามคำสั่งสารชั้นต้น

ขอที่จะตรวจสอบรายละเอียดข้อเท็จจริงก่อนนะคะว่าเป็นอย่างไร
เพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับยาเสพติด
แต่ว่าเบื้องต้นก็จะให้เจ้าหน้าที่เข้าไปสอบปากคำ
กฤษณะในเรือนจำโดยใช้เครื่องจับเท็จค่ะ
เพื่อให้เกิดความมั่นใจว่านายกฤษณะคือผู้บริสุทธิ์ค่ะ
ฟังเสียงรองประหลัดกระทรวงยุติธรรมกันค่ะ
เบื้องต้นเราจะต้องส่งเจ้าที่นะครับเข้าไปตรวจสอบ
เข้าไปสอบถามแล้วก็ ถามข้อมูลทั้งหมด ในเรือนจำ
เราดูว่า ข้อมูลที่เขาให้เราเนี่ยมันสอดคล้องกับข้อเท็จจริงขนาดไหน
และแปลงข้อมูลเหล่านั้นนะครับมาเป็นคำถามด้านจิตวิทยา
จับดูว่า เขาให้การจริงหรือไม่จริงตรงไหนนะครับ
ถ้าเรามั่นใจว่าเขาเป็นผู้บริสุทธิ์
เราจะเริ่ม ทำการสืบสวนสอบสวนย้อนหลังเข้าไป

ใช่แล้วค่ะซึ่งตอนนี้ก็มีการทำเรื่องขอหลักทรัพย์การประกันตัว
จากเงินกองทุนยุติธรรมของกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพ

และขณะนี้ก็อยู่ระหว่างการยื่นดีกาเพื่อขอประกันตัวค่ะ